และแล้วก็เป็นคุณเนยนักข่าวสาวสวยจากทีวีภู
ที่สามารถเอาชนะจนเข้ามาสู่รอบแจ็คพอร์ตได้
บอกแล้วนะครับเห็นตัวเล็กแบบนี้
เล็กพริกขี้หนูเผ็ดจี๊ดแสบจ๊าดเลยนะจ๊ะ
ก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับคุณเนย
ซึ่งด้านหลังแผ่นป้ายจะมีเงินรางวัลคูณสูงสุดถึง ห้าพัน บาท
จะมีเวลาในการตักสามสิบวินาทีเท่านั้น
ตักได้เท่าไหร่นำมาคูณกับจำนวนเงินที่เปิดแผ่นป้ายได้
ซึ่งเงินรางวัลรออยู่สูงสุดถึงหนึ่งแส
กลับมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการ

สาวสวยคนเดียวที่สามารถฝ่าฟันอุปสรรคเจอทั้งแบบว่า

ไม่หนักสิเราต้องรู้สิว่าเอาไปทำธุรกิจ

ก็ขอให้คุณเนยโชคดีเปิดได้เงินรางวัลเท่าไหร่
ก็เอาไปคูณกับกิโลทองที่ตักได้นั่นเองนะคะ

บาทอยู่ตรงไหนหาให้เจอ

คุณเนยจะได้เงินรางวัลมูลค่าคูณเท่าไหร่
แม่น่าเสียดายจริงๆครับคุณเนยของเรา

หมายเลขหนึ่งคูณ หนึ่งพัน บาท
หมายเลขสองคูณหนึ่งพันบาท
หมายเลขสามคูณสามพันบาท
หมายเลขห้าคูณสองพันบาท

หมายเลขแปดคูณ สามพัน บาท
และสุดท้ายหมายเลขเก้าคูณ ห้าพัน บาทละครับ

เนยนะคะวันนี้จะเป็นพลั่วทองคำค่ะ เป็นอุปกรณ์อันทรงเกียรตินั่นเองนะคะ
ที่สามารถเข้ามาถึงรอบแจ็คพอตเท่านั้นถึงจะได้จับถ้วยทองคำนี้ได้
อยากเจอหรือยังคะ ถ้าอยากเจอขอเชิญพลั่วทองคำ เจอแล้วค่ะ และนี่คือพลั่วทองคำอันทรงเกียรติที่วันนี้คุณ
จะเป็นผู้มีสิทธิ์จะได้นำพลั่วทองคำนี้ไปตักเงินแสนกลับบ้านขอให้ตักได้เยอะๆเลยนะครับคุณเนย พร้อมไหม ขอให้โชคดีในรอบนี้ทองคำข้างหน้า

มาถึงปุ๊บ เสียบฟับรีบวิ่งกลับ
แต่ว่าคนนี้เขาจะแบบแซะจนมันเต็มพลั่วจริงๆถึงจะวิ่งกลับมา
แล้วก็พอพอเต็มพวกก็วิ่งกลับมาไม่ไหว เพราะหนัก เออเออ ครับผม ได้อยู่ พอเต็มพวกก็วิ่งกลับมาแล้วก็ทำหกหมดเลย ครับผม คุณเนยแต่ละ
ที่วิ่งไปตักเนี่ยหนักไหม คิดเรื่องอะไรอยู่ ให้มันเยอะเต็มเต็มพวกเราแล้วคิดไหมว่าถ้ามันเต็มมาก ณตอนนั้นไม่ได้คิดเรื่องหนักอะค่ะ ทำยังไงก็ได้ให้มันขึ้นมาเยอะ
เราจะยกไม่ไหวนะ ไม่เพราะน้ำหนักมือเรากำลังยกกำลังแสะอยู่พอเราลองยกแล้วมัน โอเคใช่ค่ะ อ๋อ ก็ คิดว่าไหวแน่นอน เอาใจช่วยน้องเนยของเราด้วยกันแล้วกันนะครับ วันนี้ถ้าแจ็คพอตจะแตกน้องเนยต้องตักให้ได้ ห้าสิบ กิโลกรัมครับ แต่ว่าใจจริง ๆ
กิโลกรัมก็ happy แล้วนะ จะได้หรือเปล่าคุณผู้ชมครับและนี่ก็คือ ใช่ค่ะ

ใช้ได้อยู่ คุณผู้ชมครับวันนี้น้องเน
นะครับตักกิโลทองได้ทั้งหมด สิบเอ็ดจุดหนึ่ง กิโลกรัมนะครับ คูณ สองพัน บาท วันนี้รับเงินกลับบ้านไป สองหมื่นสองพันสองร้อย บาทครับ ความสนุกสนานแบบนี้ก็ยังมีอยู่อีกเช่นเคยนะคะกับรายการ
กิโลทองสังเวียนแห่งการตักที่ไม่ว่าใครก็สามารถคว้าเงินแสนกลับบ้านได้